คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เขามีการแชร์ภาพนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าป้ายที่อยู่ข้างรถอีแตนเนี่ยนะคะ
เขียนว่าจะออกจากโคราชจะไปเชียงใหม่
จะไปตามหาเมียเมียมีชู้
แล้วบนรถอีแตนนะคะก็มีลูกสองคนไปอยู่ด้วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นไวนิวที่อยู่ข้างรถไถพ่วง
เป็นข้อความที่สามีจะตามหาภรรยานะคะ
แล้วในข้อความที่เราเบลอเนี่ยเขาบอกที่อยู่ในทะเบียน
ในบัตรประชาชนของภรรยาหมดเลยนะ
แล้วมีรูปบัตรประชาชนของภรรยาอยู่ด้วย
ผู้ชายคนนี้ค่ะก็คือนายดำเราเรียกนามสมมุตินะคะ
ในดำเนี่ยอายุห้าสิบปีซึ่งในดำบ้านอยู่ที่นครราชศรีมา
ออกเดินทางไปกับลูกชายสองขวบลูกสาวแปดขวบ
นักข่าวเราไปเจอนายดำก็พูดคุยกับ นายดำนะคะ เออ
ดำเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเมียผมหนีไปอยู่กับชู้
ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาแล้วเมียผมเนี่ยเคยโทรมา
ถามข่าวคราวลูกทั้งสองคน ผมก็คุย
แล้วก็ได้คุยกับแฟนใหม่ของเมียด้วย ทีนี้รู้ที่อยู่ ครับ
ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะพาลูกไปตามหาเมียที่เชียงใหม่
คือซักไปถามไปถามมาก็รู้ว่าอดีตแฟนคนนี้
หนีไปอยู่เชียงใหม่แล้ว ก็เลยกะว่าพาลูกไปตามหาแม่ดีกว่า ใช่
แล้วในดำบอกด้วยบอกว่าน่าจะใช้เวลาเดินทาง
สักห้าถึงหกวันถึงจะถึงสาเหตุที่ไปตามเนี่ย
คือตอนนี้ถ้าเกิดผมอยู่แบบนี้ต่อไปคงไม่มีตังค์
มาเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนเพราะว่าไม่ได้ทำงาน
ลูกก็ยังเล็กอยู่เลยไม่มีคนดูแลตอนทำงาน
เลยจะไปตามหาแม่ของลูกแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
กลัวไงกลัวภรรยาตัวเองไม่รู้ว่าโดนหลอกไปขายหรือเปล่า
อยากเจอหน้าภรรยาความหวังของในดำสามีเนี่ย
คืออยากให้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวแบบอบอุ่นเหมือนเดิม
เพราะว่าสงสารทั้งลูกสาวลูกชายเลย
เอาฟังเสียงในดำหน่อยค่ะ บอกว่าผมคิดถึงผมจะไปให้ถึงนะครับอย่าหนีไปไหน เพราะว่าก่อนที่เมียผมจะไปก็ได้คุยกับผู้ชายแล้วคุยตกลงว่าตอนแรกเมียผมบอกว่าผมตายโกหกผู้ชายว่าตายสุดท้ายผมไม่ได้ตายผมก็อยู่เมียผมก็หนีไปไอ้ไอ้ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็รู้ว่าผมยังไม่ตายเพราะว่าผมได้คุยกับเขาก่อนหน้า
อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือข้อความฝั่งทางด้านสามีคือในดำ
เดี๋ยวต้องดูนะต้องฟังทั้งสองฝั่งค่ะ
เพราะว่าตอนที่นายดำเดินทางออกจากอำเภอแก้งสนามนางที่โคราชเนี่ย
มาจะไปเชียงใหม่ก็ต้องผ่านทางอำเภอภักดีชุมพลที่ชัยภูมิ
คนเขาเห็นข้อความเขาเห็นรถอีแตนมาแบบนี้
บางคนก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนายดำ
แล้วก็ลูกน้อยเอาข้าวมาให้เอาเงินมาให้เป็นบางส่วน
ทีนี้ค่ะด้วยความที่ป้ายไวนิวเนี่ยมันมีที่อยู่บัตรประชาชนของภรรยา
เราก็เลยไปสอบถามตำรวจสพสรรป่าตองที่เชียงใหม่ค่ะ
เพราะตำรวจเขาตามไปถึงบ้านเลขที่นี้เลย
ไปตรวจสอบปั๊บเนี่ยเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบสาม ปี
แล้วก็เจอผู้ชายอายุสี่สิบเอ็ดปีน่าจะเป็นแฟนใหม่อะค่ะ
ผู้หญิงที่เขาเคยเป็นภรรยาในดำเนี่ยก็เปิดเผยนะ
บอกว่าได้อยู่กินกับนายดำฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
แล้วเลิกกันมาสองเดือนกว่าแล้วเพราะว่าในดำเนี่ยชอบกินเหล้า
พอกินเหล้าเมาทีก็มาทำร้ายร่างกายเธอ
ส่วนที่ในดำเนี่ยบอกว่า ตัวเธอทิ้งลูกมา
อันนี้เธอบอกเลยนะไม่จริงเพราะว่าตอนที่จะเลิกกัน
แยกทางกันเนี่ยเธอบอกว่าจะเอาลูกทั้งลูกชายลูกสาวมาเลี้ยง
แต่นายดำไม่ยอมไงกลัวว่าถ้าเกิดเธอเอามาด้วยเนี่ย
ลูกจะโดนสามีใหม่เนี่ยทำร้ายแล้วตัวเธอบอกเลยนะคะ
ว่ายังไงก็ตามจะไม่กลับไปหาในดำอีก
เพราะว่ากลัวที่นายดำเคยทำร้ายร่างกาย
แล้วก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายอีกนะคะ